ส่วนคดีนี้ก็เป็นเรื่องของการข่มขืนแล้วก็ผู้เสียหายอายุเท่ากันเลย
กับที่คุณภาคภูมิเล่าไปเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่นะคะ
เรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ตามลำดับ
กรณีที่เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะถูกข่มขืนจากผู้ชายทั้งหมดห้าคน
ข่มขืนมาเกือบปีค่ะก็หมายความว่าน้องถูกข่มขืนตั้งแต่อายุสิบสาม
ตัวคุณพ่อก็เลยพาน้องไปแจ้งความแล้วก็ไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบ
โดยมีทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็ช่วยเหลือดูแลในเรื่องของข้อกฎหมายต่างเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะวันนี้ได้พาพ่อกับน้องผู้หญิงผู้เสียหายวัยสิบสี่
ไปสอบปากคำกับตำรวจสอนอประเวศนะคะหลังจากถูกข่มขืนจากเสียตั้ม
เสียตั้มเนี่ยคือในพื้นที่สอนอประเวทแล้วก็ถูกคนงานอีกสี่คนข่มขืน
ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตัวพ่อเนี่ยบอกว่า ลูกสาวหนีออกจากบ้านไป
ตอนแรกเนี่ยบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
ออกจากบ้านไปช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มารู้ข่าวว่าลูกสาวไปอยู่กับนางสาวใหม่
ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา ต่อมาค่ะนางสาวปุ้ยติดต่อมาบอกว่า
ลูกสาวพ่อเนี่ยถูกข่มขืนกระทำชำราว พ่อบอกว่าตกใจมาก
แล้วก็บอกกับนางสาวปุ้ยคนนี้ว่าให้รีบพาลูกมาเจอที่กรุงเทพ
นางสาวปุ้ยก็คือคนที่มากับพ่อที่กองปราบ ครับ ค่ะ ตัวลูกสาวเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟัง บอกว่าตลอดสามเดือนที่ผ่านมา
ถูกคนงานในแคมป์ที่เป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยในน่ำคนนี้เอ่อ
มีศักดิ์เป็นเหมือนกับพ่อบุญธรรม คนนี้ค่ะ ครับ
ในเบ้น นายสมร และในเหน่ง
คนนี้ในเบ้นนะคะคือทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับเขาเป็นญาติกันด้วยซ้ำครับ
สลับกันข่มขืนนะคะเกือบทุกวัน
บางคนเนี่ยวันเว้นวันบ้างอะไรบ้างข่มขืนในรถบ้าง
ในห้องพักของแคมป์คนงานก่อสร้างบ้าง
เนี่ยค่ะโอ้โหนี่คือสี่รายในพื้นที่
แคมป์คนงานก่อสร้างอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แต่น้องเขาก็คุยกับเพื่อนไงบอกว่าไม่ไหวแล้ว
อยากจะหนีออกมาช่วยพาหนีออกมาหน่อยอะไรแบบนี้
สุดท้ายเนี่ยน้องเขามาอยู่ที่กรุงเทพ
มาอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างที่กรุงเทพ
ในพื้นที่สอนอประเวทแล้วไปเจอกับในตั้ม
ปรากฏว่าก็โดนในตั้มข่มขืนอีกพ่อบอกว่า
แจ้งความไปแล้วนะคะแล้วก็พาลูกสาวไปตรวจร่างกายแล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่ามีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
พ่อก็เลยบอกว่าอยากจะเห็นหน้าในตั้มอืม
คนที่มาข่มขืนลูกสาวเนี่ยค่ะครับ
พ่อไปหาถึงแคมป์คนงานที่พื้นที่ของสนประเวศ
อยากจะคุย คือตัวในตั้มเนี่ยบอกว่าก็มีการคุยกับพ่อของน้องผู้เสียหายแล้วนะคะ
เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายตอนแรกเนี่ยเสนอค่าเสียหายไปห้าหมื่นบาท
แต่ในตั้มเนี่ยต่อรองเหลือสองหมื่นบาทแล้วในตั้มให้เงินไปแค่หนึ่งพันบาท
แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยแต่วันที่ในตั้มพาน้องไปข่มขืนในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งเนี่ยนะ
ในตั้มให้เงินน้องไปหนึ่งพันหกร้อยบาทแล้วก็ให้แบบเหมือนกับลำไยไปหนึ่งกิโลอะไรแบบเนี้ย

แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อติดใจอย่างมากที่สุดเขาพูดกับพ่อเลย
ว่าเขาเรียนจบปริญญาตรี จบทางด้านกฎหมาย เขามี เพื่อนเป็นทนายเยอะ
ต่อให้พ่อเอาตำรวจมาเขาก็ไม่กลัว คุณเรียนจบทางด้านกฎหมาย
ทำไมคุณไม่เอาความรู้ช่วยเหลือคนเขาล่ะ
คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอย่างเช่นน้องคุณก็รักเหมือนน้อง
ต้องดูแลเขาไม่ใช่ว่าคุณจะมาทำย่ำยีแบบนี้พ่อรับไม่ได้
น้องรู้จักกับนายตั้มยังไงอะครับพ่อ อ่า น้องก็มากับหลาน
มามาอยู่ที่แคมป์เป็นลูกจ้างในตั้มว่างั้นใช่
ก็นอนพักคืนนึงแล้วตอนเช้าก็ทำงานตอนเย็นมาก็เกิดเรื่อง
คือพ่อเนี่ยบอกว่าแจ้งความเอาไว้ในสองพื้นที่นะคะ
ก็คือที่ประจวบคิริขันตั้งแต่ลูกสาวหายออกไปจากบ้าน

แล้วก็แจ้งความกรณีของในตั้มคนที่ก่อเหตุล่าสุดก็คือในพื้นที่สอนอประเวศ
แต่เรื่องดูเหมือนจะไม่คืบหน้าก็เลยมาตามต่อในกองปราบ
กองปราบก็บอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องให้แต่ว่าวันนี้ทางพ่อทางนางสาวปุ้ยและทางน้องผู้เสียหาย
ไปที่สอนอประเวทเพื่อไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมตามที่ได้แจ้งความเอาไว้ตั้งแต่ต้น
ตำรวจก็เลยนำตัวพ่อนำตัวนางสาวปุ้ยไปชี้จุดเกิดเหตุในแคมป์คนงานนะคะ
ในซอยเฉลิมพระเกียรติเจ็ดก็คือในพื้นที่ของสนประเวทนะคะ
ก็เป็นแคมป์ก่อสร้างแล้วก็ไปชี้จุดอีกจุดหนึ่งก็คือในห้องของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุ นางสาวปุ้ยเขามีศักดิ์เป็นพี่สาวของเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายอะค่ะ
คือนางสาวปุ้ยคนนี้เขาพาน้องคนนี้มาอยู่ในแคมป์คนงานด้วยกันน้องผู้เสียหายนะคะ
แล้วเขาบอกเลยว่าวันเกิดเหตุเห็นน้องผู้เสียหายไปกับในตั้มจริง
ตั้มเนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมา เขาออกจากแคมป์คนงานนั่งรถไปกับในตั้มประมาณสักห้าโมงเย็นนะคะ
แล้วทีนี้น้องสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยกลับมามาบอกกับนางสาวปุ้ยว่าถูกข่มขืน
นางสาวปุ้ยที่มีศักดิ์เป็นพี่สาวของผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาถามในตั้มนะ
ถามในตั้มตรงตรงเลยว่าข่มขืนน้องเขาจริงหรือเปล่าในตั้มยอมรับนะคะ
รับว่าข่มขืนจริงแต่เดี๋ยวยินยอมจ่ายเงินค่าเสียหายให้

ก็เหมือนกับเกิดเรื่องเสร็จแล้วหนูก็มาคุยกับผู้รับเหมาคนนี้ค่ะ
ว่าทำกระทำน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ เขารับสารภาพไหม

ภาพค่ะ เขาบอกเราว่าไงบ้างคะ?
ก็คือเขาบอกว่าเขาจะยอมจ่ายเงินจ่ายอะไรอย่างนี้ให้ค่ะ

เขาว่ามากไปแล้วเขาเลยเงียบแล้วต่อต่อกลับมา

นายรณรงค์ก็เลยบอกว่าคดีนี้หลังจากไปร้องที่กองปราบเอาไว้นะคะ

การค้ามนุษย์ก็จะช่วยมาดูแลเรื่องของการดำเนินคดีให้
เพราะว่าทางพ่อไม่ได้ไปแจ้งความเอาไว้ในพื้นที่ตรงนี้
ดังนั้นกองปราบก็เดี๋ยวดูตรงนี้ให้นะคะ
ส่วนน้องผู้หญิงผู้เสียหายก็ได้รับการยืนยันจากคุณหมอแล้วว่าถูกข่มขืนจริง
แต่ว่าการสอบปากคำตอนนี้ค่ะน้องเครียดมาก
คือพ่อก็บอกว่าตอนนี้น้องกลายเป็นซึมเศร้าเลยนะคะก็หวาดกลัวทุกอย่าง
สอบปากคำก็เครียดมากก็เลยหยุดพักเรื่องของการสอบปากคำเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้
ส่วนคดีในพื้นที่สอนอประเวทก็ต้องให้ทางพื้นที่เป็นคนจัดการ
วันนี้ ทางในตั้มเนี่ยติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินสองหมื่นบาทที่ตกลงกับพ่อของน้องผู้เสียหายเอาไว้เนี่ยนะ
เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อจะได้จบคดี
แต่ปรากฏว่าในตั้มบอกว่าเมื่อวานนี้อยู่เชียงใหม่วันนี้บอกอยู่กรุงเทพ
ติดต่อไปติดต่อมาติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ
ตำรวจสนประเวทก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับในตั้มแล้วนะคะ
อยู่พื้นที่ไหนกันแน่บอกอยู่เชียงใหม่บ้างอยู่กรุงเทพบ้างแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยเนี่ยค่ะ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงแรมที่เกิดเหตุตอนนี้นะคะ
ก็มันดูไม่ได้แล้วมันหมดอายุที่จะดูได้ค่ะคือกล้องมันก็จะรันไปเรื่อย
ก็คือจะบันทึกซ้ำซ้ำไปเรื่อยนะคะตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปดูไล่ดูกล้องในพื้นที่อื่นอื่นใกล้เคียงแทน
ตอนนี้ก็เลยคาดว่าจะเตรียมออกหมายจับสามข้อหานะคะสำหรับในตั้มเนี่ย
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
พรากและพาเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีไปจากบิดามันดาเพื่อการอนาจาร ครับ